เรื่องของราคาหมูแพงรอบนี้ราคาหมูแพงแซงทุกโค้งฮะ
แซงเพราะอะไรราคาหมูกรอบเอาไว้ไหว้เจ้า ราคาพุ่งไปโลละเจ็ดร้อยบาทแล้ว ฮะ
อากงอาม่า ลูกหลานไม่สามารถจะซื้อให้ทานได้แล้วอะ
ราคาพุ่งจริงฮะหมูแพงมันไม่มีคำว่าแผ่วกันเลย
แพงมาต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนกระทั่งข้ามมาปีหกห้าก็ยังแพงอยู่
สำรวจตลาดที่เชียงใหม่ ตลาดวโรรสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
จ่ายไหว้เที่ยวช่วงนี้ช่วงจับจ่ายซื้อข้าวของในการไหว้เจ้าไหว้บรรพบรุษ
พอเข้าไปช็อกเลยตะลึงเลยราคาหมูแพงทุกเมนู
ทุกเมนูคืออะไรหมูราคาโลละเจ็ดร้อย
คือไม่ใช่หมูที่เป็นหมูสดพอเป็นหมูปรุงแล้วเรียบร้อย
มันต้องทำนะฮะก็ต้องเห็นใจคนขายหมูซี่โครงซี่โครงอบน้ำผึ้งหมู
เค็มหมูกรอบหมูตั้งรู้จักหมูตั้งป่ะ
ยังไงคะ ที่มันเป็นเหลี่ยมๆอะคล้ายๆกับกุนเชียง
ที่เรากินกับคล้ายกับอาหารเวียดนามอันนี้เรียกว่าหมูตั้ง

จ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย รัวกันแบบนี้เลย เจ็ด ร้อย อุ้ยแม่เจ้า
นี่คือราคาที่เราจะต้องจ่ายในช่วงที่
เราต้องไหว้เจ้าไหว้บรรพบรุษตรุษจีนนะครับ
ถือว่าแพงสุดในรอบหลายสิบปี
ดูสิหมูทุกอย่างกิโลละเจ็ดร้อยป้ายชัดเจนเลย

หรือแม้กระทั่งเป็นขนมเทียนขนมเข่ง
ราคาก็ขึ้นเหมือนกันฮะอย่างครอบครัวทองศูนย์กลาง
นี่เขาขายมา สามสิบ ปีแล้วนะ ขายมา สาม ทศวรรษแล้ว ค่ะ
ก็จำเป็นต้องขึ้นราคาเพราะว่าวัตถุดิบมันแพงขึ้น
ต้องขึ้นราคาทุกอย่างอย่างน้อย หนึ่ง บาทบ้าง สอง บาทบ้าง สาม บาทบ้างครับ
อย่างขนมเทียนเคยขายเจ็ดบาทปีนี้ต้องขายชิ้นละแปดบาท
นมเข่งแปดบาทต้องขายเป็นสิบบาทแล้ว
หรือขนมถ้วยฟูถ้วยฟูที่เขาเรียกว่าปุ๋ยไฟ
นี่เป็นขนมมงคล ห้าลูกหกสิบ อ่า
เคยขายห้าลูกหกสิบปีนี้ห้าลูกแปดสิบ
ต้องขึ้นราคาเพราะวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นราคานะครับก็ต้องเห็นใจ

ขยับไปดูร้านทองร้านทองเหงาฮะ
เหงาเพราะลูกค้าไม่เข้าเลยเศรษฐกิจสุดร้านทองก็ซึมเศร้า
โดยปกติผู้หลักผู้ใหญ่จะซื้อทองแจกลูกหลาน
เจ้าของเท่าแก่เท่าแก่นี้จะซื้อทองแจกลูกน้อง
จะซื้อทองไปเป็นไปเป็นรางวัลไปเป็นโบนัส
ปีนี้เป็นไงนั่งเล่นมือถือกันเงียบเลย
เงียบกิ๊บเลยนะฮะคุณธีระตั้งหลักมั่นคงประธานชมรมร้านทองที่อุดรธานีบอกว่า
อย่าว่าแต่อุดรธานีเลยอย่าว่าแต่อีสานเลยอย่าว่าแต่เหนือเลย
ทั่วประเทศร้านทองทั่วประเทศเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ฟังคุณธีระ ค่ะ คุยกันในในกลุ่มของผู้ค้าทองทั่วประเทศ
ทุกคนบ่นบ่นเหมือนกันหมด แม้กระทั่งสถานการณ์ที่กรุงเทพเอง
เยาวราชเองผมเองก็ไปสัมผัสอยู่บ่อยๆเงียบมากครับ
เท่าที่ดูแล้วมันมันค่อนข้างจะเงียบอย่างชัดเจนเลยครับ
แล้วกระทั่งปีนี้เองตรุษจีนถนนเยาวราชก็ยังไม่จัดงานครับ
ก็ชัดเจนเลยครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
ผมกล้าพูดว่าไม่เหมือนเดิมค่อนข้างที่ลำบากกัน
แต่ทุกคนก็ประคองตัวอย่างที่ว่าแหละครับ ทองแพงขึ้นเหรอทองก็อยู่ในราคาดัชนีปกติ แต่เราไม่มีตังค์จะกินข้าว เพราะฉะนั้นจะไปซื้อทอง ใช่